พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นกันก่อนช่วงนี้

เพราะว่ามีคนร้ายอยู่เช้ามืดประมาณตีสองครึ่งตามเวลาท้องถิ่น
บุกเข้าไปในบ้านพักคนพิการแล้วก็ไปไล่แทงคนในนั้น
เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อย สิบเก้า คนแล้วนะคะ แล้วก็เจ็บอีกเกือบ ห้าสิบ คนเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขก็ยังคงไม่นิ่งนะคะแล้วก็ไปสืบทราบมา
คนร้ายเนี่ยอายุก็ยังน้อยนะแล้วก็ทำงานที่นี่ด้วย ค่ะ
สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นรายงานนะคะว่าเกิดเหตุชายคนหนึ่งใช้มีดบุกเข้าไปไล่แทงผู้คน
ศูนย์ดูแลผู้พิการในเมืองซากามิฮาร่าจังหวัดคานากาวา
ทางตะวันตกของกรุงโตเกียว เวลาเนี่ยตีสองครึ่งช่วงเช้าวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่น ตอนนี้ตัวเลขที่อัปเดตมาเนี่ยนะคะ
ก็คือเสียชีวิตอย่างน้อยอยู่ที่ สิบเก้า คนนะคะ แล้วก็บาดเจ็บเนี่ย สี่สิบห้า คน
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักยี่สิบปีได้เดินเข้าไปที่สถานีตำรวจไปมอบตัว
แล้วบอกว่าตัวเองนี่แหละคือคนร้ายที่ก่อเหตุไล่แทงคนในบ้านพักคนพิการ
ที่ชื่อว่าสกุอิยามาอุริเอ็นซึ่งตำรวจก็เลยควบคุมตัวชายคนนี้
ไว้สอบปากคำสอบสวนพูดคุยไปก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ ทำงานอยู่ที่
ดูแลคนพิการแห่งนี้ด้วยแห่งที่เข้าไปก่อเหตุนี่แหละ
แต่ณตอนนี้เบื้องต้นยังไม่รู้นะคะว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุเนี่ยคืออะไร
อายุ ยี่สิบหก ปี
เดี๋ยวต้องรอทางตำรวจเขาตรวจสอบแล้วก็สืบสวนกันต่อว่าสรุปแล้ว
ทำไมถึงได้ก่อเหตุนี้ขึ้นและที่ก่อเหตุสถานที่ก่อเหตุเป็นสถานที่ทำงานของตัวเอง
แล้วก็เป็นบ้านพักผู้พิการคือบางคนเขาก็อาจจะปกป้องตัวเองไม่ได้บ้าง
ดูแลตัวเองไม่ได้บ้างต้องรอดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นข่าวด่วนเช้าวันนี้นะคะ